ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเวลาจะไปเที่ยวเนี่ยโดยเฉพาะที่ที่มันค่อนข้างลำบากหน่อย
อย่างเช่นภูกระดึงต้องเดิน ขึ้นไปเนี่ยนะคะตรวจสอบสภาพร่างกายให้พร้อม นะคะครับอ่าฮะใช่ครับ
เพราะมีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นค่ะ
นักท่องเที่ยวเป็นคุณตาวัยหกสิบสองปีนัดเพื่อนไปเที่ยวภูกระดึง
เดินขึ้นไปได้สักประมาณ สามถึงสี่ กิโลค่ะ
บอกเหนื่อยลักษณะคือเหมือนหายใจไม่ทันนะคะ
นั่งพักสักพักหนึ่งล้มฟุบหมดสติค่ะ

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องลำเลียงศพลงมาแบบนี้นะคะ

เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครเดินทางมาเที่ยวภูกระดึง

ตอนที่เขากำลังเดินขึ้นไปเนี่ยนะไปพักค้างแรมหนึ่งคืนนะคะ
ระหว่างทางเดินไปถึงซำกกโดน
ซึ่งเป็นจุดพักที่หกหรือซำที่หกของเส้นทางภูกระดึง
เหลืออีกสองซำสองจุดพักเท่านั้นก็จะถึงยอดภูกระดึงแล้ว
ปรากฏว่าคุณลุงเป็นลมค่ะ

ห่างจากจุดซำกกโดนไปสักประมาณสามร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่อุทยานนักท่องเที่ยวแล้วก็ทีมแพทย์
เดินทางขึ้นมาจากอุทยานด้านล่างนะคะ
ปั๊มหัวใจแล้วก็มีการทำเปรย์ชั่วคราว
หามคุณลุงลงไปด้านล่างด้วยนะคะ
แต่พอมาถึงที่ทำการอุทยานปรากฏว่า
คุณลุงเนี่ยนะคะหยุดหายใจ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปั๊มอีกรอบหนึ่งนะคะ
ช่วยเหลือเป็นการด่วนเพื่อที่จะกู้ชีวิตคุณลุงกลับมา
แต่ว่าแพทย์ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิต
เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ลุงอาจจะมีโรคประจำตัวแต่ไม่บอกให้ใครรู้
หรืออาจจะไม่รู้แม้เจ้าตัวก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเองมีโรคประจำตัว
อันนี้สำคัญคือทางเจ้าหน้าที่ย้ำไว้เลยนะ
แบบนี้นะฮะคุณลุงอาจจะคิดว่า
คุณลุงเคยมาขึ้นภูกระดึงแล้วแล้วก็ขึ้นได้
แล้วก็ทีนี้มาขึ้นอีกครั้งนะฮะแต่ว่าอาจจะมีโรคประจำตัว
หรือไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวทำให้ไม่ได้บอกใคร
หรือว่าถ้ารู้แต่ท่านปิดบังข้อมูล
เพราะว่ามีคนถามไปเหลือเกินว่า
เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบได้มีการเช็คไหม
ก่อนที่คนจะมาเที่ยวเที่ยวขึ้นภูเดินขึ้นภู
ท่านมีการเช็คสุขภาพร่างกายของนักท่องเที่ยวไหม
คือเจ้าหน้าที่บอกมีแต่ว่าเป็นการแค่สอบถาม
ว่าท่านมีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่ ถามเบื้องต้น
ดังนั้นขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนให้ข้อมูลที่เป็นจริง

คือท่านเคยขึ้นไม่ได้แปลว่าเวลาผ่านไป

เพราะว่าร่างกายเรามีแก่ชะลาลงค่ะโรคภัยไข้เจ็บต่าง
บางทีเป็นมามันแฝงมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ
คืออันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะคุณคือรอ

เขาขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวมาแบบนี้เลย

หรืออย่างที่บอกไปอาจจะรู้ตัว
แต่อาจจะปิดบังข้อมูลหรืออะไรแบบนี้

อันนี้พูดเป็นประเด็นที่อยากให้แบบ
ฉุกคิดกันนะคะเวลาจะไปเที่ยวแบบนี้

ตอนนั้นคือคุณลุงเดินไป

มันเกินขีดความสามารถของหัวใจที่จะรับไหว
สุดท้ายหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ

ต่อการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยว

ถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวในสถานที่ใดก็ตาม

ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเอง
ว่าไหวหรือเปล่าตรวจสอบเช็คร่างกาย

มีอาการเหนื่อยก็พักเป็นระยะอย่าไปฝืนนะคะ

ดูแลแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทุกคน

เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำอย่างเต็มที่แล้วแหละ
พยายามที่จะช่วยเหลือคุณลุงแล้ว

ถามว่าวิธีการในการดูแลนักท่องเที่ยว

บอกว่าจริงแล้วทางอุทยานเอง
มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่นะครับ
ให้เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปในตัวด้วย
คือเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานด้วย

ประจำอยู่ตามจุดต่าง

จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ตามจุดต่าง

ก็ค่อนข้างจะไกลจากบริเวณที่ต้องนำ

แม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยกู้ชีพ
กู้ภัยณจุดตรงนั้นอยู่แล้ว

ก็เลยเป็นการชี้แจงจากอุทยานเขานะครับ

จุดที่ตั้งศพของคุณลุงเนี่ยนะคะ

วัดราชรังสรรค์ที่สมุทรสาครค่ะ ครับ

หลายคนก็ยังคงทำใจไม่ได้นะคะ
มีการนิมนต์พระมาสวด

ก็มาเตรียมสถานที่ในการจัดงาน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่ารู้สึกเสียใจในการสูญเสียคนในครอบครัว
เป็นผู้ผลิตอะไหล่รถจักรยานยนต์ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ก่อนที่จะเสียชีวิตเดินทางไปกับเพื่อนสามคนไปเที่ยว
ช่วงขึ้นเขาเนี่ยคุณลุงบอกว่ารู้สึกเหนื่อยขอนั่งพักก่อนสุดท้ายแล้วก็หมดสติไปนะคะ
ปกติแล้วเราก็ถามว่าคุณสามีของคุณป้าเนี่ยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
ปกติแล้วนะคะคุณป้าบอกว่าไม่มีนะสามีไม่มีโรคประจำตัว
สุขภาพแข็งแรงออกกำลังกายเป็นประจำ
เอาล่ะแต่ก็จะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะคะแล้วก็มีพิธีฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ครับ